การศึกษาก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ที่จะช่วยให้หลุดพ้นจากความยากจน

ก็ต้องการให้ลูกหลานได้รับโอกาสการศึกษา
ในขณะที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย
เพราะนอกจากจะช่วยยกระดับความเป็นอยู่แล้ว

ที่จะช่วยปกป้องลูกหลานจากขบวนการค้ามนุษย์
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ห้องเรียนเล็กของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตชายแดนไทยพม่า
ที่ถูกดัดแปลงจากบ้านปูนชั้นเดียว
มาเป็นห้องเรียนให้กับลูกหลานแรงงานพม่า
ที่เข้ามาทำงานในพื้นที่จังหวัดระนอง
โรงเรียนของพม่ามาใช้ควบคู่กับการเรียนการสอน
ที่เข้ามาดูแลศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานพม่า

การตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับแรงงานพม่า
นอกจากดูแลระบบชีวิตความเป็นอยู่แล้ว
ยังเป็นการคุ้มครองและป้องกันขบวนการค้ามนุษย์

ที่เกิดขึ้นในกลุ่มของแรงงานพม่ามากที่สุด
เพราะจังหวัดระนองถือเป็นจังหวัดที่มีแรงงานพม่า
เข้ามาอาศัยมากอีกจังหวัดหนึ่ง
ดังนั้นการสร้างระบบการศึกษาให้กับกลุ่มแรงงาน
จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการป้องกันการค้ามนุษย์

มีลูกหลานแรงงานพม่าในจังหวัดระนอง
เข้ารับการศึกษา สาม รูปแบบ
คือ เข้าเรียนในโรงเรียนสังกัดของสพท เข้าศึกษานอกระบบหรือเรียนแบบกศน.
และศึกษาในรูปแบบของศูนย์การเรียนรู้
และถ้าหากดูข้อมูลจากทั่วประเทศแล้ว
จังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนพม่าและมีแรงงานข้ามชาติอยู่หนาแน่น
แล้วแต่มีศูนย์การเรียนรู้ให้กับลูกหลานแรงงานได้ศึกษา
นอกจากความยากจนแล้วถือเป็นส่วนหนึ่ง
เพื่อไม่ให้ลืมอัตลักษณ์วัฒนธรรมของประเทศตัวเอง
ก่อนเดินทางกลับประเทศต้นทาง
ขณะที่เสียงเรียกร้องของกลุ่มแรงงานข้ามชาติ
ยังคงเรียกร้องขอโอกาสทางการศึกษาจากรัฐบาลไทย
ซึ่งเป็นสิ่งแรกที่พวกเขาต้องการ
เพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันไม่ให้ลูกหลานเข้าสู่ขบวนการการค้ามนุษย์
ที่มักจะเกิดขึ้นในกลุ่มของแรงงานข้ามชาติพม่ามากที่สุด
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน